บ้างไฟพญานาคโอ้โหบอกเลยว่าเป็นประเด็นกันทุกปี
มีจริงหรือเปล่าจะใช่หรือเปล่าหรือว่าของจริง
คนบันเทิงเขาก็ขอแสดงความคิดเห็นเหมือนกันนะคะ
โดยเฉพาะนี่เลยคุณพีเสดิร์ด
คนนี้แหละลูกหลานชาวอีสานของจริงคุณผู้ชม
พี่พีเนี่ยเขาเป็นคนขอนแก่นค่ะเขาก็ได้โพสต์แสดงความคิดเห็น
หลังเป็นกระแสมากเลยนะคะว่าข่าวการพิสูจน์ว่า
บ้างไฟพญานาคนั้นมีจริงหรือเปล่า
พีเนี่ยเขาบอกเอาไว้แบบนี้ค่ะที่กำลังเป็นข่าวกันว่า
มีคนยิงปืนขึ้นฟ้าทำให้คนเข้าใจผิด

ข้อมูลแต่อยากพูดในฐานะที่ไปนั่งรอดูมาเกือบยี่สิบปีแล้ว
แล้วก็ได้เห็นความอัศจรรย์ที่ลูกไฟเหลือบสีชมพูอมส้ม
ขึ้นมาจากน้ำเขาบอกเขาเห็นทั้งแบบใกล้และเห็นแบบไกลด้วยนะ
ระยะห่างกันจากที่นั่งเนี่ยไม่เกินสามเมตรก็เคยเจอมาแล้ว
บอกเลยค่ะว่าไม่ใช่การยิงปืนขึ้นฟ้าหลอกคนแน่นอน
แต่จะเกิดจากอะไรหลายคนพิสูจน์ไม่ได้
แต่ตามความเชื่อของคนแก่เล่าสู่กันฟังว่านั่นแหละคือบั้งไฟพญานาค
บูชาพระพุทธเจ้าในวันออกพรรษานั่นเอง
ผู้เท่าเนี่ยเล่าให้ฟังเป็นสิ่งใดนะหากเราคิดดีทำดีมันก็คงจะมีแต่เรื่องดีๆ

โพสต์นี้คุณผู้ชมค่ะของพี่พีเนี่ยมีแฟนเพลงคลับเนี่ยเข้ามาร่วมแสดงความยินดี
กันเห็นมากมายเลยนะแฟนคลับหลายคนก็เห็นเหมือนพี่พีเหมือนกัน
ว่าเชื่อ นะคะว่าเชื่อเนี่ยว่าเป็นสิ่งอัศจรรย์จริงๆเรื่องนี้เนี่ยเป็นความเชื่อเป็นความศรัทธาส่วนตัวจริงๆคุณผู้ชม บันเทิงไทยรัฐค่ะก็เลยขอเปิดใจพี่พีเสดิร์ดสักหน่อยแล้วกันผ่านทางโทรศัพท์ไปเลยค่ะเจ้าตัวเนี่ยบอกว่านะเชื่อสนิทใจเพราะ ว่าเคยเห็นมากับตาแล้วแล้วก็เห็นต่อหลายต่อหลายครั้งด้วยไม่ใช่แค่ขึ้นกลางลำน้ำโอืม ค่ะ อืม ค่ะ ขงนะ แม้กระทั่งหลังเวทีต อืม
ไปทัวร์คอนเสิร์ตภาคอีสานในงานบุญออกพรรษาก็เคยเห็นมาแล้วพร้อมกับทีมงานไม่ได้เห็นแค่สองตาตัวเองนะทีมงานเขาก็เห็นด้วยว่ามีจริง
พี่พีบอกว่าเรื่องความเชื่อความศรัทธานี้นะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริง
แต่ใครจะมองว่าเออจุดถูกจุดขึ้นหรือเปล่า
ยิงมาสร้างข่าวหรือเปล่าทำให้มันเป็นกระแสอะไรอย่างนี้
อันนี้ตัวพี่พีเนี่ยไม่ก้าวไก่ความคิดของใครนะจ๊ะ
ไปฟังเสียงพี่พีเสดิร์ดกันหน่อยค่ะ
มันเป็นปรากฏการณ์อะอืมมันมันไม่ใช่ทำขึ้นมารู้สึกแบบนั้น แต่ความศรัทธาในเรื่องของความเชื่อแบบเนี้ย ที่เป็นนามธรรมที่เรามองไม่เห็นเนี่ย บางครั้งมันก็มันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ใครจะมองว่าเป็นไม่มีอยู่จริงก็ไม่ได้ว่า เป็นเรื่อง
ถึงพิธีน่าจะเชื่อเรื่องบ้างไฟพญานาคคุณผู้ชมค่ะ
แต่ว่าสิ่งที่พี่พีไม่เคยขาดเลยก็คือการเข้าวัดทำบุญ
จิตใจต้องทำให้บริสุทธิ์ด้วยยี่สิบปีที่ผ่านมาทำแบบนี้ตลอด
และที่สำคัญจะศึกษาพระธรรมนะ
ฝึกกรรมฐานกับพระสายหลวงปู่มั่น
ช่วงเข้าพรรษาถือไปเลยจ้ะศีลแปดยาวไปเลย

อันนี้เป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลจริงนะคะ
อันนี้เราก็นำเสนอในส่วนความเชื่อของพี่พี
ก็เป็นความเชื่ออีกหนึ่งที่อยู่กับเรามานานเนาะ

ก็ที่แกเล่าให้ฟังว่าแกเจอแกเจอจริงนะ

บอกว่าขอพนมมือแล้วขอให้ได้เจอนะคะ
ไปที่พลพิสัยที่เรือนขวัญบอกนี่แหละคุณผู้ชม
ปรากฏว่าแป๊บเดียวผ่านไปสิบห้านาทีดวงไฟขึ้นเลย

ลูกขอได้ดูเป็นบุญตาบ้างนะอะไรอย่างนี้
มัวแต่เล่นคอนเสิร์ตคงไม่ได้เห็นแล้วอยู่ดีก็พุ่งขึ้นมาเลย

สักพักคุณผู้ชมค่ะอธิษฐานมาแล้วขึ้นเลย
ใช่อันนี้เป็นความเชื่อนะคะ